จักรีมีที่มาจากบรรดาศักดิ์เจ้าพระยาจักรีของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรกในราชวงศ์จักรี
คำว่าจักรีพ้องเสียงกับคำว่าจักรและตรี ซึ่งเป็นเทพอาวุธของพระนารายณ์
พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้สร้างพระแสงจักรและพระแสงตรีไว้หนึ่งสำรับ แล้วนำเข้ามณฑลพิธีในการประกอบพระราชพิธีปราบดาภิเษกของพระองค์
ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกรัชกาลต่อๆมา รวมทั้งกำหนดให้ใช้เป็นสัญลักษณ์ประจำราชวงศ์จักรี
สืบมาจนถึงปัจจุบัน และในแต่รัชกาลได้ส่งสร้างพระราชลัญจกรประจำรัชกาล
คือตราที่พระมหากษัตริย์ทรงใช้ประทับกำกับพระปรมาภิไธยและประทับกำกับเอกสารสำคัญการราชการแผ่นดินดังนี้
ตราประจำรัชกาลที่หนึ่งมีพระราชลัญจกรเป็นรูปปทุมอุณาโลม
ตราประจำรัชกาลที่สอง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เป็นรูปครุฑยุดนาค
รัชกาลที่สาม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชลัญจกรรูปปราสาท
รัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชลัญจกร พระมหาพิชัยมงกุฎ
พระราชลัญจกรประจำรัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นรูปพระเกี้ยว
รัชกาลที่ หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นรูปวชิราวุธ เรียกว่า พระราชลัญจกรพระวชิระ
รัชกาลที่เจ็ด พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชลัญจกรพระแสงสอน
พระราชลัญจกรประจำรัชกาลที่ แปด พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาอานันทมหิดล เป็นรูปพระโพธิสัตว์ประทับบนบัลลังก์ดอกบัว
พระราชลัญจกรประจำรัชกาลที่เก้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เป็นรูปพระที่นั่งอัฐทิศอุทุมพรราชอาสน์